บอกว่าน้องน้ำแห้งขอดช่วงนี้มันหน้าแรงหน้าร้อน

การที่จะจับเจ้าตัวพันนี้ครับ

เขาบอกว่าช่วงนี้ร้อนจริงเลยเชียว
แล้วเข้าสู่ฤดูแล้งน้ำตามลำห้วยคลองหนองบึง
แห้งขอดฮะแห้งมากเลยฮะ
แล้วอย่างตรงนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร
เขาบอกว่าต้องเอากระชอนตักปลาเนี่ยมาตรงนี้เลย
ที่ลำน้ำพุงบริเวณที่ตั้งของพญาเต่างอยนั่นแหละ
จับอะไร ดินดินดึกดึกดีดีดึกดึกดีดี นี่ ตัวอ่อนของอะไรหรือเปล่า นี่นี่
นี่เขาว่ากันว่ามันคือแมงกระชอน
หรือเขาเรียกอีกอย่างว่าแมงอีเหนียว
เฮ้ยแล้วมันไปอยู่ในหนองน้ำอย่างนี้เหรอ อย่างนี้เลย

อันนี้คือช้อนแมงอีเหนียวช้อน
ว่ากันว่ามันคือตัวอ่อนของแมลงปอฮะ

และไอ้แมงอีเหนียวหรือตัวอ่อนแมงปอเนี่ยนะ

ชาวบ้านบอกยิ่งเก็บเยอะยิ่งดี
เอามาสร้างรายได้วันหนึ่งประมาณนักสองร้อยได้อะ

เอางี้เล่าให้ฟังหน่อยสิ
ไอ้ที่เอาไปกินเองไปประกอบอาหารเอาไปทำอะไรได้บ้าง
เขาบอกอย่างนี้เลยว่าคุณนักข่าวทำได้หมดแล้วไม่ว่าจะเป็นหมกแกง คั่ว ชื่อ

และวิถีการหากินแบบนี้ชาวบ้านเขาบอกว่า
ทำเป็นประจำอยู่แล้วไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ของเขา
แต่อย่างเราไม่เคยเห็นไม่เคยรู้

เพราะตอนแรกถ้ามองไกลคุณคิดว่ายังไง

แต่ที่ตักมาน่ะเอ้ย แมงอีเหนียว

อย่าลืมนะไปกราบไหว้เตางอย
ตรงนี้มันอยู่ตรงใกล้ๆพญาเต่างอยไง

เรื่องของการทำมาหากินอะก็ดีเหมือนกันสำหรับแถวๆนี้จ้ะ
ว่ากันไปเป็นวิถีชีวิตเอามาให้ดูกันแบบนี้ครับ